รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก

คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจ

คุณผู้ชมครับผู้ใหญ่อย่างเราคงคิดว่า

ก็คือการตั้งใจเรียนให้จบ
จะได้มีงานทำแล้วมีรายได้

หน้าที่ของเด็กของบ้านนี้

เด็กหัวใจมหัศจรรย์ของครอบครัวนี้กันครับ

แต่ผมกับน้องๆก็ไม่เคยนึกน้อยใจอะไร

จริง

ถึงผมจะต้องทำงานหนักตั้งแต่อายุสิบขวบ

ผมภูมิใจที่ได้ช่วยยาย

คนแรกชื่อน้องเหนืออายุสิบเอ็ดปีแล้วครับ
คนที่สองชื่อน้องมีนอายุสิบปีครับ และผมสามคนก็อยู่กับยายครับยายของผมชื่อยายหน่อยครับอายุสี่สิบแปดปีครับก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ทุกวัน
ฉันอยู่กับหลานสามคน
หลานสามคนเนี่ยเป็นลูกของลูกสาวฉัน
ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ฉันสอนในต้นไม้ตั้งแต่ป๓
ให้รู้จักไปหาของป่า

พื้นที่แบบไหนถึงจะมีเห็ด

บางทีก็ไม่อยากให้มันไป
มันก็ไปเองมันก็อยากหาช่วยเราอะแหละ
อยู่ทางนี้ก็กระวนกระวายไม่เป็นตานั่งตาเดินหรอก
ถ้าจะไปตามก็ไม่รู้ว่าจะไปตามจุดไหน

ก็เดินเลาะตามคลองตามเขื่อนไปเรื่อย
ยายเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงครับ

ทั้งความดันและหลอดเลือดหัวใจตีบครับ
ต้องกินยาละลายริ่มเลือดตลอดหัวใจคล้ายหัวใจมันโต
เพราะว่าเลือดมันตันแล้วว่าหัวใจมันทำงานหนัก

วันนั้นไปขุดมันมันจะหน้ามืดไปมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเป็นแป๊บนึงเหมือนคนดับไฟ

ยาย
ตอนอาการกำเริบอะนะนอนพุลาบไม่ได้
พอนอนลาบไปมันตีขึ้นมันแน่นเราต้องใช้นั่งหลับเอา
ต้นไม้มันก็จะไปต้มน้ำให้
มีนกับเหนือก็จะบีบตำแขนตำขาให้เลือดมันเดิน
ผมก็เป็นห่วงยายเพราะยายเขาเป็นลมหน้ามืดบ่อยครับ
ตอนนั้นยายผมไม่มีเงินให้ผมไปโรงเรียนครับ
ผมก็เลยหยุดโรงเรียนสามวันครับ

มันดีใจมันรีบเอาเงินมาซุกใส่กระเป๋า

พอปิดเทอมผมก็ไปทำงานรับจ้างเก็บมันได้สองอาทิตย์ครับ
บางทีพี่ไม้เขาไปรับจ้างขุดมัน

เขาก็เอาเงินที่ผมทำได้ครับ
มาให้จ่ายค่าแรงให้กับยายครับ

ผมก็ดีใจครับที่ได้เงินเยอะครับ

สารมันตัวเท่านี้ก็ต้องมารับผิดชอบช่วยเราไง
หลานคนที่สองฉันชื่อเหนือ
ก็เป็นเด็กแบบว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนอะ
กว่าจะพูดได้อายุสามขวบ

สมองเขาครับพัฒนาช้าครับ

ก็พาเขาไปเล่นบ้างพาเขาไปในป่าบางครั้งครับ
บางครั้งก็พาเขาไปเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เล่นน้ำก็จะไม่ให้ไปไกลครับอยู่ใกล้ๆครับ

ถ้าไม่มีใครคอยบอกเขา

ก็เลี้ยงมันตั้งแต่ขวบครึ่งอะ ส่วนน้องมีนก็เป็นเด็กปกติครับ ไปกับผมทุกที่ครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้มาผมก็มาสอนน้องมีนก็
จับปลาครับเพราะว่าเขาชอบครับ พี่ต้นไม้ก็สอนวิชาจับปลาแล้วก็หาเห็ดว่าอันนี้เห็ดกินได้ไหม ฉันก็ยังห่วงไอ้น้องมีนเนี่ย

ก็ต้องคอยบอกมันให้คอยดูแลน้องมีนไอ้ต้น
แบบว่าหลานคนโตเนอะเขาทุกข์เขายากอะเดี๋ยวหุงข้าวหา
ข้าวไว้ให้เราแล้วก็ต้องดูแลน้องด้วย ทุกวันนี้ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็จะหุงข้าวครับทำกับข้าวครับเวลายายกลับมา

ต้นไม้ทำส้มตำให้ผมกินอร่อยมากเลยครับ
เวลาพี่ไม้เขาทำกับข้าวทีไร
ผมก็กินข้าวสองจานทุกทีเลยครับ
กลับมาจากโรงเรียนผมก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาของป่าครับ
เวลาไปหาของป่าผมก็จะไปคนเดียวบ้างไปกับน้องบ้าง
เวลาพี่ต้นไม้ไปหาของในป่ามาให้ยายขาย
ไปหาพวกผักหนามแล้วก็หน่อไม้แล้วก็ปลาครับ
ทางเข้าออกบ้านนี้ทุกปีหน้าฝนเนี่ยทางลำบากเนี่ย

ต้องลงไปช่วยกันดันถ้าไม่ดันก็ไม่ไป

หาเงินเยอะๆเอามาโปะเงินค่ารถให้ยายครับ กลัวเขาจะมายึดรถครับ
ความสำคัญกับผมกับยาย เวลาผมหาของป่ามาได้ครับ ก็จะเอาของป่าเนี่ย
ขึ้นรถสำล้อไปขายครับ ถ้ารถสำล้อคันนี้มันถูกยึดไปนะ
ฉันก็จะไม่มีรถไปขายของไม่มีรถไปส่งหลาน
ไปโรงเรียนเวลาเจ็บไข้ได้เป็นก็ไม่มีรถจะไป มันเป็นความหวังของเรา
มันเป็นสิ่งเดียวเลยว่าที่เราจะได้ตังค์มาเราต้องมีภาหนะ
พอเดินทางขนของไปขายให้เราได้
ถ้าผมมีเงินเยอะกว่านั้นผมจะเอาเงินไปทำรถขายก๋วยเตี๋ยวให้ยายครับ
ถ้ามีรถขายก๋วยเตี๋ยวขายของอย่างนี้เราก็จะได้รายได้ทุกวันไง
เราก็จะสามารถเล่ไปขายที่นู่นที่นี่ได้ครับครอบครัวผมก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ

ขอต้อนรับครอบครัวน้องต้นไม้

ขอต้อนรับครอบครัวน้องต้นไม้
ขอต้อนรับครอบครัวน้องต้นไม้

ครับสวัสดีครับลูกหนุ่มน้อย ทำไม
เก่งจังเลยอะลูก ถ้าไม่

ก็จะไม่พัฒนาขึ้นครับ
ต้องสู้ครับ หนูเริ่มช่วยยายทำงาน

ผมหิวข้าวผมบอกว่าผมพี่

เขาพูดเลยเหรอยายเขาบอกว่าไง
ยายสอนหนูทำกับข้าวหน่อยเวลายายมามืด
หนูจะทำกับข้าวให้น้องกินไว้รอยายด้วยทำรอยายด้วย

ตอนเวลาผมตื่นเช้ามายายเขาจะหุงข้าวไว้แล้วครับ
ผมตื่นเข้ามาก็เมนูง่ายครับทอดไข่ให้น้องครับ

พอผมเริ่มขึ้นมหนึ่งก็แต่งตัวไปโรงเรียนครับ

ผมก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าออกเข้าไปในป่า
หาของมาให้ยายขายตอนเช้าครับ

ผมได้หน่อไม้กับผักหนามครับ
หนามมันคือที่เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอะไรพวกนี้เหรอฮะ

เห็นบอกว่าไปบางทีไปล่ะเป็นครึ่งวันข้อนวันก็มีไม่ใช่เหรอลูก

ตอนนั้นได้หน่อไม้เยอะก็เลยไป แบบเอาทีละเที่ยวทีละเที่ยว
ผมไปถึงเที่ยวแรกน้องก็จะไปช่วยครับ

แล้วครั้งที่เราหาเงินได้มากที่สุดมีไหมประทับใจ
มีผมไปรับจ้างขุดมันครับสองอาทิตย์ครับ
แล้วพอถึงวันจะจ่ายค่าแรงผมก็กลับบ้าน

ครอบครัวไม่มีข้าวจะกินครับ
ก็เลยให้ยายไปเอาซื้อข้าวสารมาครับ

พี่สาวครับชื่อพี่เมี่ยงครับ
ผมอ่อนให้เขาสอนวิธีจับปลาเขาก็สอนให้ครับ
พอผมทำอันนี้น้องก็อ้อนเหมือนผม

อยากจับบ้างอยากจับบ้างผมก็สอนเขาครับ
ให้เขาจับปลาที่เป็นพวกปลากาซิลปลากะดีอะไรอย่างนี้ครับ
เหรอมีนเหรอทำไมลูกทำไมถึงอยากจับปลาเป็น
จะได้จับปลามากินครับ

ตอนนี้ก็ผักย่าไม่ค่อยมันไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยดี

มีที่เป็นแหล่งไหมหรือว่าต้องเล่รถไปขาย
ตอนนี้มาเช่าที่เขามาเช่าบ้านเขาที่
เพราะว่าที่เขาออกมาเช่าเนี่ย
เพราะทางมันยากต้นไม้จะเอาออกมาไม่ทันรถ จ้ะ ไปโรงเรียน
ทุกวันนี้พอกินพอใช้กันไหม
ถามว่าพอไหมไม่พอตอนที่เขาต้องเรียนหนังสือนี่แหละ
เวลายายไม่เงินไม่พอไปโรงเรียนแล้วต้นไม้ทำไงลูก
ผมก็บอกยายเงินยายไม่มีเหรอ
ยายเขาบอกไม่มีห่อข้าวไปกินได้ไหม
หนูบอกได้แล้วยายก็ยื่นมาให้สิบบาทนี่ยายมีแค่นี้
ผมบอก เอาให้น้องไปเถอะ
เพราะว่าผมอดก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ยายจริงแล้วตอนนี้ห่วงอะไรในตัวต้นไม้มากที่สุด
ก็ห่วงเขาเพราะเขาเป็นความหวังเดียวที่ว่าเขาจะดูแลน้องแทนยาย
วันที่ยายไม่อยู่ ก็ห่วงอยากให้เขาเรียนสูง
ไม่อยากให้เขาลำบากเหมือนตอนที่เขายังอยู่กับยายตอนยังเล็กอยู่เนี่ย
ต้นไม้ล่ะลูกอยากบอกอะไรกับยาย
หนูรักยายนะ ไม่ต้องเป็นห่วง น้องอะ หนูเลี้ยงเองนะครับ
ดีนะลูกเวลายายไม่อยู่ก็ดูกันอย่าทิ้งกันลูกลูก

มีอะไรผิดถูกก็ช่วยสอนกันลูก ครับ
เขาก็คือสมาธิเขาดีอะแต่เขาอาจจะพูดได้เป็นช้าหน่อย แต่คิด
กันอะไร ก็เล่นพากัน วาดรูป
เขาจะวาดรูปผมรูปครอบครัวรูปบ้านอย่างนี้ครับ
ผมก็เออเออเออสวยแหละอาวาดวาดเข้าไปผมก็พูดอย่างนี้
เรื่องชุดลูกเสือก็มีที่มาอีกนะ
ถึงความรักความเสียสละของครอบครัวนี้
จริงแล้วเปิดเทอม ก็ต้องใช้ชุดลูกเสือของโรงเรียน จ้ะ
แล้วยายมีตังค์พอซื้อให้สามคนไหม?

แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับน้องเหนือ
เขาก็ได้เงินทุนมาค่ะ
แต่ว่าเขายังไม่เอาเขาบอกพอรู้ว่าต้นไม้ไม่มี
บอกให้ซื้อให้ต้นไม้ก่อนเพราะต้นไม้ไปโรงเรียนใหญ่
กลัวพี่โดนเขาล้อว่าไม่มีเสื้อแล้วครูจะทำโทษ
เหนือใส่ชุดนักเรียนไปก็ได้ไม่เป็นไรครูไม่ตีเหนือหรอก
พอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะลูก
พูดไม่ถูกครับ อยา

ตอนนั้นของเก่าของต้นไม้เนี่ยมีชุดนึง
ก็เลยให้น้องมีนแค่ไปเปลี่ยนเสื้อ ไปเปลี่ยนชื่อ
ค่ะแต่เหนือเขาไม่มีเลย

ชุดธรรมดาชุดแบบนี้

นี่คือความรักความเสียสละซึ่งกันและกันนะครับในครอบครัว
แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตนะลูก
ต้นไม้คุยกันมาแล้วว่าอยากได้ทุนไปทำอะไร
เอาไปต่อสร้างรถให้ยายครับ
รถอะไรลูก รถขายก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วก็จ่ายรถซาเล้งด้วยครับ
จ่ายรถซาเล้งด้วยแล้วทำอะไรอีก
แล้วก็เอาเงินไปต่อก๋วยเตี๋ยวครับ
ไปต่อก๋วยเตี๋ยว ไปต่อทำรถทำขายก๋วยเตี๋ยว
ถ่ายต่อรถทำให้รถแถเตี๋ยวป๊อก
จะได้เคลื่อนไปตามหมู่บ้านตามสถานที่เขาประชุมบ้าง
เขามีเที่ยวแบบไปเที่ยวกันอย่างนี้
ก็เหมือนวิ่งหาลูกค้านะครับเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวป๊อกอะ
แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรก็ว่ากันไป
ซื้ออุปกรณ์ให้เรามีเองอะไรของเราเอง

คุณผู้ชมครับยายกับหลานสามคนที่สู้ชีวิตกันตามลำพังในป่า
จะมาขอโอกาสทำฝันให้เป็นจริงเพื่อไปต่อชีวิตของทุกคน
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องต้นไม้ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

การตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มีหนึ่งหนุ่มเหรอลูกบอกว่าดีใจเหรอลูกได้ออกทีวี
ดีใจไหม ดีใจครับ
แล้วใช้โอกาสให้เต็มที่นะลูกนะ ครับ
วันนี้เราตอบคำถามแค่คนละหนึ่งข้อ

เงินหนึ่งล้านบาทได้กลับไปจุนเจือครอบครัวนะลูก
เตรียมตัวมาดีไหมครับ ดีครับ
ยายหน่อยอย่าให้แพ้หลานเตรียมตัวมาดีไหม

ถ้าพร้อมแล้วนะขอเชิญต้นไม้มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ต้นไม้ครับ

รู้สึกยังไงบ้างลูก ดีใจครับ
ทำให้เต็มที่นะลูกนะสมาธิดีนะลูก

ในห้าเรื่องนี้ต้นไม้มั่นใจเรื่องไหนต้นไม้ตอบเรื่องนั้น
แล้วก็เก็บอีกเรื่องหนึ่งไว้ให้กับคนต่อไป

ว่าคนที่จะมาต่อต้นไม้เนี่ยเราจะวางเรื่องอะไร

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งตำส้มตำ
เรื่องที่สองจังหวัดกำแพงเพชร
เรื่องที่สามผักและผลไม้
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

ตำส้มตำครับ ตำส้มตำครับ

มันง่ายครับ ครับ มันง่ายสำหรับต้นไม้เลย
ระหว่างเราน้องมีนน้องเหนือและยายหน่อย
ใครตำอร่อยที่สุด ผมครับ
ใครเป็นคนบอกเราลูก ยายกับน้องๆครับ
เหรอแล้วเรามั่นใจในฝีมือของเราไหม มั่นใจครับ
อนาคตเปิดร้านดีไหม อาจจะเป็นไปได้ครับ

แล้วลูกเกี่ยวกับเรื่องตำส้มตำนะครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ครกมะละกอเครื่องตำส้มตำต่างนานานะครับ

จานเล็กนี้ไว้ใส่ข้าวเหนียวจานใหญ่ไว้ใส่ส้มตำ
ตำไทยซีกหนึ่ง
เพราะว่าบางคนไม่กินปลาร้านะลูก
แล้วก็ตำปูปลาร้าไปครกหนึ่งนะครับ

เอาโค้กตำไทยเป็นของยายแล้วกันครับ

ขอเชิญน้องมีนและคุณยายมาเป็นผู้ช่วยครับ
คุณยายคุณยายรับหน้าที่ตำไทยไปแล้วกัน
ค่ะ ส่วนเด็กน้อยจะตำปูปลาร้านะครับ
แต่นี่ชุดหนึ่งนี่ก็จะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวนะครับ
แล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะฮะนับเป็นหนึ่ง

ก็จะเป็นส้มตำไทยหนึ่งจานแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งจานเป็นหนึ่งชุดนะครับ
แบ่งกันก็แล้วกันแบ่งกันเป็นตำไทยสี่ชุดนะฮะ

ส้มตำจำนวนแปดชุดภายในเวลาสามนาที

ผ่านมาแล้วตั้งสามปีนะครับผมว่าทำได้แน่นอนครับ

น้อยกว่านั้นนิดนึงได้

ใส่ใส่มะละกอใส่มะเขือเทศ

ต้นไม้นี่ให้น้ำปลาร้าไม่ยั้งเลยนะ

มั่นนะ ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ส้มตำเนี่ยแล้วก็ข้าวเหนียวได้ไปแล้วนะลูก

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะลูก

ต้นไม้จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

คือเรื่องจังหวัดกำแพงเพชร
เรื่องผักและผลไม้

บ้านของเรานะเรื่องนี้นะ

ขอเชิญน้องมีนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีกล่องใส่ช้อนซ่อมสีฟ้าอยู่หนึ่งอัน

จำได้ไหมว่าเป็นรูปอะไร
ตรงนี้มันจะมีภาพสติ๊กเกอร์ติดไว้ด้วย

โดนัทแล้วก็ มี

เพราะว่าคำถามอยู่ที่ข้างกล่องนี้เลย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แฮมเบอร์เกอร์อยู่ในตำแหน่งใด

และตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่
กล่องใส่ช้อนอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บของยายครับ
ข้างกล่องมีสติ๊กเกอร์รูปโดนัทเค้กน้ำฟรุตตี้

ตัวเลือกที่๓ตำแหน่งที่๓

หลังจากที่ตอบครบสี่ข้อแล้วนะครับ
มีนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหนือครับ ครับ พี่เหนือ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เหนือ ขอเลือกเรื่อง
กและผลไม้ครับ เรื่องผักและ
น้องเหนือมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องเหนือ ชอบกินผลไม้ไหมลูก ครับ ชอบครับ
น้องเหนือชอบกินผักไหม ชอบครับ
ผลไม้น้องเหนือชอบกินอะไรลูก มะละกอครับ

มีมะละกอและมีอะไรอีกอะผลไม้ที่น้องเหนือชอบกินอีก

แล้วมีอะไรอีก ส้มครับ
แล้วผักแล้วลูกน้องเหนือชอบกินผักอะไร ทำไมถึงชอบผักบุ้ง ผักบุ้งครับ
อันนั้นโอเคครับ
มีตารอบตัว

เหลืองอ๋อยโดนใจ

ข้อความข้างต้นหมายถึงผลไม้ชนิดใด

ตัวเลือกที่สามมะม่วง
ตัวเลือกที่สี่สับปะรด

ตัวเลือกที่สี่สับปะรดครับ

จังหวัดกำแพงเพชรและเรื่องฟุตบอล

ขอให้โชคดีครับไปประจำที่เชิญแม่หน่อยมาต่อชีวิตครับ
แม่หน่อยแม่หน่อยเกิดที่จังหวัดอะไร

เกิดอำเภออะไร อำเภอคลองลานค่ะ

เดี๋ยวนี้น้ำตกคนยังไปเที่ยวเยอะไหม?

สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของบ้านเราเลยคือ
ก็น้ำตกคลองลานนี่แหละค่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมครับ?

ก็กล้วยไข่และขยาศาสตร์
เกี่ยวกับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับค่ะพร้อมไหมครับพร้อมค่ะ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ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
ศาสตร์ค่ะข้อสามค่ะ ตัวเลือกที่สามกยาศาสตร์ครับ
ยายหน่อยมั่นใจไหม ก็ไม่ได้ยินมันท่องขยาศาสตร์เลยค่ะ
มีแต่แบบ ศิลาแรงใหญ่กล้วยไข่เนี่ยมี พระเครื่องเนี่ยมีค่ะในคำขวัญ มันมี
ขอให้โชคดีนะครับยายครับสี่ข้อครบแล้วคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันนะฮะว่า
ครอบครัวของเด็กน้อยยอดกระตันยูของเราน้องต้นไม้จากกำแพงเพชร
สามารถพิธีโจทย์ไปได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องต้นไม้จากจังหวัดกำแพงเพชร
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
พัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท คุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจแต่ละดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องผักและผลไม้ครับ

โดนคนเละหมดสามคนเลย
มีตารอบตัวมีหัวตาราย
เหลืองอ๋อยโดนใจเนื้อในหน้ามอง
ข้อความข้างต้นหมายถึงผลไม้ชนิดใด

มีตารอบตัวมีหัวตาลาย
เหลืองอ๋อยโดนใจเนื้อในหน้ามอง

ขอบคุณคุณหลิวอาจารยามากนะฮะที่ร้องเพลงนี้เอาไว้

ตอนนี้ครอบครัวของน้องต้นไม้จากกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเฉลยครับคุณผู้ชม
คือเรื่องจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ทุกวันนี้ฉันอยู่กับหลานสามคน
บางทีมันไปหาของป่าคนเดียวก็ห่วง

ห่วงมันสงสารมันตัวเท่านี้ก็ต้องมา

ข้อความใดไม่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชร

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก
กระยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ในคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
คำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรก็คือ

ครอบครัวของน้องต้นไม้จากกำแพงเพชร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

เรามีโอกาสได้ลุ้นแล้วมาลุ้นกันต่อนะครับ

ข้อต่อไปผมจะเฉลยจากเรื่องบ้านของเราครับ
ผมก็เป็นห่วงยายเพราะยายเขาเป็นลมหน้ามืดบ่อยครับ
พี่ต้นไม้ก็สอนวิชาจับปลา
แล้วก็หาเห็ดว่าอันนี้เห็ดกินได้ไหม
บางทีพี่ไม้เขาไปรับจ้างขุดมัน

แฮมเบอร์เกอร์อยู่ในตำแหน่งใด

ถ้าไม่พลาดนะไปลุ้นอีกข้อหนึ่งล้านนะฮะ

ตำแหน่งที่สี่ครับลูก

ครอบครัวของน้องต้นไม้จากกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังเหลือข้อสุดท้ายว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับ
จากเรื่องตำส้มตำครับ
ยายผมไม่มีเงินให้ผมไปโรงเรียนครับ
ผมก็เลยหยุดโรงเรียนสามวัน

ถึงผมจะต้องทำงานหนักตั้งแต่อายุสิบขวบ

ผมภูมิใจที่ได้ช่วยยาย

ส้มตำจำนวนแปดชุด
ภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

แต่ต้องอยู่ในสามนาทีนะครับ

ได้ครับ
เวลาสามนาทีนะครับ

นาทีห้าสิบหกวินาทีครับ

ครอบครัวของน้องต้นไม้จากกำแพงเพชร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้นะครับ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่อีกนะครับ
ลุ้นกันด้วยว่าโบนัสหลังตู้ในสามตู้เนี่ย
หนูมีสิทธิ์ได้ถึงสามตู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ

มาประจำที่ครับลูกยืนตรงนั้น
เดี๋ยวเราต้องเลือกกุญแจได้สามดอกนะลูก
เลือกแล้วเราเล็งไปที่ตู้ว่า
ดอกกุญแจดอกนี้มันน่าจะสัมพันธ์กับแม่กุญแจดอกนั้น

ต้นไม้จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจดอกที่สองเลือกครับ

กุญแจดอกที่สามเลือกครับ

ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีนะครับลูก

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

เฮ้ยไปก่อนหายทีละดอก
ไม่ได้ไป

ไป

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ครับ

โบนัส

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

คือ ข้าวสาร ข้าวสาร

ครับ ดีใจพูดไม่ออก

แม่

ธุค่ะ

สมัยก่อนครอบครัวของผมก็พอมีอยู่มีกิน

ผมเห็นย่ากับน้องนั่งกินข้าวกับน้ำปลากันครับ

ภายในเวลาสามนาที
แรงฟานไปฟาน
ฟ้าทำได้หรือไม่ได้ครับ